ดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่พัทยานะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
บริเวณเต็นต์ด้านหลังศูนย์บริการกีฬาทางน้ำ
ริมชายหาดจอมเทียนนะฮะจอมเทียน
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
น้องเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคนนึงเนี่ย
แจ้งความบอกว่าถูกผู้ชายลากเข้าไปข่มขืนในเต็นต์
อยู่ข้างหลังศูนย์บริการกีฬาทางน้ำ

โดยผู้ชายคนนี้ทีแรกก็มาพูดจาหวานล้อม
จะขอให้เข้าไปนั่งคุยด้วยจะให้เงินห้าร้อยบาท
พอเด็กเขาไม่ยอมฉุดเขาเข้าไปเลยนะฮะ

สุดท้ายถูกข่มขืนแล้วผู้ชายคนนี้ก็ให้เงินมาสี่สิบบาทนะครับ

ล่าสุดนะครับกรณีที่เกิดขึ้นวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่หาดจอมเทียน
บริเวณศูนย์กีฬาทางน้ำจอมเทียนซอยห้าที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ไปดูว่าจุดเกิดเหตุเป็นยังไงนี่นะครับ
จากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณดังกล่าวมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นิยมจะมาอาบแดดที่นี่มาเล่นน้ำทะเลที่นี่
แล้วก็จะมีจุดที่เป็นที่ตั้งอุปกรณ์เซิร์ฟบอร์ดของนักกีฬา
จุดที่เด็กบอกว่าถูกข่มขืนอยู่ในเต็นต์หลังอาคารกีฬาทางน้ำเป็นพื้นที่ติดหาดแล้ว
ก็โล่ง มีไฟส่องสว่างนะ มีผู้คนเดินเล่นอยู่ตลอดจะเป็นช่วงเช้าช่วงค่ำเนี่ยจะมีคนเดิน คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปคุยกับแม่ค้าคนหนึ่งที่อยู่ใกล้กับอาคารกีฬาทางน้ำจุดเกิดเหตุ
แม่ค้าบอกว่าปกติแล้วแถวนี้คนจะเดินทั้งกลางวันกลางคืนเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใกล้ร้านสะดวกซื้อที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
สาเหตุที่เกิดขึ้นก็ยังแปลกใจว่ามันมีการฉุดผู้หญิงเข้าไปข่มขืนในเต็นต์ได้ยังไง
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าปกติดึกจะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นมีเด็กจรจัดอยู่แถวนี้
ก็อาจจะไปก่อเหตุข่มขืนเด็กก็ได้
แล้วก็ได้ยินเขาพูดกันว่า ถ้าเด็กไม่ไปใกล้
ถ้าเด็กเนี่ยคงไม่ไปไกลไม่ไปใกล้ไปไกลแถวนี้หรอกนะคงพูดหยอกล้อกันจนถึงขั้น
อาจจะเลยเถิดไปมีความสัมพันธ์กันก็ได้อะไร
ส่วนเด็กผู้หญิงเองทางแม่ค้าเขามองว่าหรืออาจจะหนีกันออกมาเที่ยว
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยมักจะมีเด็กมานั่งเล่นริมหาดแถวนี้อยู่เป็นประจำ
อ๋อคือเด็กผู้หญิงก็คืออยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ แหละไอเด็กคนเนี้ยมันเขาว่านะว่ามัน มันติดเพื่อนแล้วมันไม่ไม่เรียนหนังสือ แม่ มันทำงาน ไว้ เขาบอก อยู่ซอยเนี่ยว่ามันไม่ไม่ไม่ร่ำไม่เรียน เอา ก็ดีนะกาแฟ เย็น

ไม่รู้เด็กผู้ชายแถวนี้แหละ อ่า
บอกคงเด็กแถวนี้แหละไม่ไกลไม่ไกลแถวนี้หรอกนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทยา นำเพื่อนของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ถูกข่มขืน

มายังจุดเกิดเหตุมาสอบปากคำ
หนึ่งในกลุ่มเพื่อนบอกว่าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไล่เรียงเป็นภาพกราฟิกแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คืนวันนั้นตัวเองแล้วก็เพื่อนรวมสี่คนมานั่งเล่นอยู่ริมชายหาด
จู่ผู้ชายที่ก่อเหตุเข้ามาชวนพูดคุยบอกว่าให้ไปนั่งเล่นด้วยกัน
เสนอเงินให้ห้าร้อยบาท ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เขาปฏิเสธ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังพยายามพูดจาหวานล้อมแต่เขาก็ไม่ยอมกัน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็กระชากลากเพื่อนเขาเข้าไปในเต็นท์ที่กางเอาไว้
ลากเข้าไปคนหนึ่งนะครับเต็นต์นี้อยู่หลังศูนย์บริการกีฬาทางน้ำ
ตัวเองก็พยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนที่ถูกกระชากเข้าไป
แต่บอกว่าถูกถีบออกมาทีหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ข่มขืนเพื่อนเขาในเต็นต์ จนสำเร็จนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เงินเพื่อนเธอมาสี่สิบบาท
ค่ะ พี่เขาก็กระชากเข้าเต็นท์แล้วก็รูดซิปลงถอดเสื้อผ้าเพื่อนหนูถอดเสื้อผ้าพี่เขา แล้วเพื่อนยินตอนนั้นพี่ไม่ยินยอม ไม่ค่ะ ใช่ เขามัดขาแล้วมือเขาก็มือเพื่อนหนูเขาก็จับไว้ แล้วพี่เขาก็ให้ของพี่ เขากระชากเลย
เปิดทำไมแล้วพี่เขาก็ถีบหน้า
ตอนเขาเสร็จเขาเพื่อนหนูเดินออกมาแล้วเขาก็ดึงแขนไว้
ดึงไว้แล้วเพื่อนหนูสะบัดปุ๊บมันไม่ออก
สะบัดอีกครั้งหนึ่งมันหลุดแล้วเพื่อนหนูก็วิ่งไปเลย
แล้วเขาถอดเสื้อเขาไปนั่งอยู่ตรงสีฟ้าเป็นทุ่น
แล้วพอนั่งเสร็จปุ๊บเขาก็หัวเราะ
แล้วก็มีเพื่อนมาอีกสามคนนั่งหัวเราะกัน
แล้วพอเห็นตำรวจเขาก็ใส่เสื้อ
อันนี้เพื่อนของผู้เสียหายนะที่เขาเล่าความคืบหน้าของคดีนะครับพันธุ์ตำรวจ
พิชัยกรอบเพชรภูมิกับการสพเมืองพัทยา

มีสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบด้วยเพราะว่าเป็นเยาวชน
ผู้ก่อเหตุจากการลงพื้นที่ตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชาวสมุทรปราการ
อายุประมาณสิบแปดปี
ที่ติดตามพ่อมาเป็นพนักงานลูกจ้างเจสสกีที่หาดพัทยา
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าหลบหนีไปแล้ว
ตรวจสอบประวัติพบว่ามีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
ผู้ชายคนนี้มีที่สังเกตได้คือมีรอยสักที่คิ้ว
เข้ามาชวนเด็กนั่งพูดคุยให้ไปนั่งเล่นด้วย
แจ้งว่าจะให้เงินห้าร้อยแต่ผู้เสียหายปฏิเสธก็เลยฉุดเขาเข้าไปข่มขืนเลย
ส่วนเยาวชนหญิงทั้งสี่คน พบว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเร
ชอบหนีเที่ยวเวลากลางคืนก่อนหน้านี้มีประวัติเที่ยวเตรตอนดึก
เจ้าหน้าที่ก็ ควบคุมตัวแล้วก็ให้ผู้ปกครอง มารับกลับไปละครั้งหนึ่ง
แต่ว่าก็มักจะหนีผู้ปกครองออกมาตอนกลางคืนมาแถวชายหาดแถวนี้
ตอนนี้ตำรวจได้ออกหมายจับชายวัยสิบแปดปีคนนี้แล้วนะครับ
โดยแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี